แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

ถึงช่วงเวลาที่แฟนคลับทุกคนรอคอย
วันนี้สองแม่บ้านจะตั้งคำถามถึงสถานการณ์สมมุติ
แต่ไม่รู้ว่างานนี้จะแอบมีเรื่องจริงด้วยหรือเปล่า

ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของสาวๆเกือบทั้งประเทศรุ่นเล็กรุ่นใหญ่กรี๊ดสลบหมดทุกจังหวัดสวัสดี

รุ่นเล็กรุ่นใหญ่กรี๊ดสลบหมดทุกจังหวัด
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุยถึงเรื่องการแข่งรถไปแล้วนะ
แล้วก็การแต่งรถของน้องเนี่ยคือพี่กาวสงสัยขอถามหน่อยได้ไหม
เวลาเนี่ยที่น้องไปแข่งรถหรือไปขับรถเที่ยวเล่นกินลมชมวิวต่างนานา

ที่บางทีตกใจก็คือเรายังใส่หมวกอยู่เลย

บอกว่าเขาจำตาได้บอกโอ้โหขนาดนั้น
แต่ตาเขามีเอกลักษณ์

เออสิบคำถาม
ย้ำนะคะว่าต้องตอบเร็วตอบจากใจจริงเลย
ขอคำถามหน่อยค่ะ สิบคำถามนะคะน้องกวาง อ่าพี่ไอซ์แบ่งกันนะคะ โอเค มา กดดันจังเลย ครับผม มา เริ่มต้นที่อภิษแล้วกันนะ
ถ้าคุณบังเอิญเจอแชทที่หนุ่มๆไลน์มาจีบแฟนของคุณ คุณจะจัดการอย่างไร แต่แฟนคุณไม่ได้ไลน์ตอบนะ
ไม่โกรธครับอันนี้บอกเลยแล้วก็คือก็คงแค่ถามว่าเป็นใครแค่นั้นพอแล้ว
เพราะไม่ไม่ใช่คนขี้หึง อ่าถ้า แล้วถ้าแฟนเราตอบกลับไปอะ
แฟนเราเล่นด้วยนะอีกเรื่องหนึ่งแหละแสดงว่าไม่โอเค
แต่เคยเจอที่เคยเจอที่เคยเจอตอบกลับไปด้วยไหม
ใช่มันก็เป็นมารยาท มันเป็นเรื่องแบบบางที ก็ไม่ได้งอแงขนาดแบบว่าคุยไม่ได้เลยอะไรขนาดนี้
ก็คือถ้าสมมุติอ่านแล้วมันไม่ได้แบบว่า เออแบบอะไรเล่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคใช่ไหมคะ คิดถึงจุ๊บ ครับ
คำถามนี้นะคะถ้าผู้หญิงที่น้องกวางชอบมากบอกว่ารถคันโปรดของน้องกวางเนี่ยไม่สวยเลย
เธอซื้อคันใหม่ดีกว่าน้องกวางจะทำยังไง
เคยโดนเหมือนกันครับ ใช่ครับ หรอ นี่เรานี่เราสมมุติคำถามมานะคะแต่เคยโดน
เคยโดนครับก็คือเราก็บอกเขาแหละว่า อันนี้มันเหมือนพื้นที่เราอะใช่ไหม
ก็ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งละกันอะไรอย่างงี้คือมัน เราก็ยังมีคันอื่นให้เขา อุ้ย
ไม่แล้วที่เขาบอกคันนั้นเป็นเป็นรถอะไรอะ คือคือคนนี้เขาไม่ชอบมอเตอร์ไซค์
พอไม่ชอบมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยบอกว่ามอไซค์มันไม่เห็นสวยเลย
มอไซค์มันนั่งไม่เห็นสบายเลยนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกงั้นนั่งรถเก่งแล้วกันก็มีรถเก่งอีกคันนึงให้เขานั่งอะไรอย่างนี้ครับผม

ถ้าแฟนเก่าโทรมาแต่เราไม่อยากคุยด้วยแล้วจะปฏิเสธแบบไหนให้นุ่มนวลที่สุด
มคืออันนี้เผลอรับไปแล้วเหรอครับ
เออเผลอรับไปแล้ว รับไปแล้ว ปกติไม่รับเลยเหรอ?

ใช่ แต่บังเอิญว่ามือมันติดหมดละ

อันนี้คือสมมุตินะ
ก็คือถ้าตอนนั้น
อ่ามือมือไปโดนละมือไปโดนละรับละฮัลโหลฮัลโหล
แบ่งเป็นสถานการณ์อย่างนี้ถ้าอยู่คนเดียว
ดูเดี๋ยวอาจจะคุยบ้างนิดหน่อยแล้วก็ค่อยวางไป
คืออาจจะถามเป็นยังไงอะไรมีอะไรหรือเปล่า
แต่อีกกรณีคืออยู่กับแฟนใหม่ถ้ามีแฟนใหม่

ก็คงต้องคุยให้มันแบบนิ่ง

ถ้าแฟนของคุณลืมวันเกิดคุณ
แบบลืมสนิทเลยนะแล้วไปปาร์ตี้กับเพื่อน
อย่างสนุกสนานเลยอะจนสามวันผ่านไป
ก็ยังจำไม่ได้ น้องจะทำไง?

ถ้าเกิดขึ้นจริงก็คงโกรธนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่ลืมด้วยนะ

ผ่านมาสามวันแล้วอะคุณจะไม่รู้ตัวอีกเหรอ?

สามวันนี้เขาบอกว่าเวลาคนตายเนี่ยมันก็จะรู้สึกตัวแล้วนะ อ่าข้อต่อไปค่ะ

ถ้าคุณชวนผู้หญิงคนหนึ่งไปนัดเดทครั้งแรกที่ร้านอาหาร
แต่ผู้หญิงคนนั้นมัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์คุณจะทำอย่างไร

แต่ถ้าเป็นบ่อยเนี่ยก็คงรู้แล้วว่าเป็นนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น

ว่าเฮ้ยทำไมกดก้มดูแต่โทรศัพท์อะไรอย่างนี้
อ้อมๆมาว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราใช่ไหม
ก็ต่างคนต่างตกรอบไปแล้ว อ่า

มาข้อต่อไป
ถ้าเกิดว่าจะชวนสาวสักคนนะคะ

เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงครับผมใช่ อีกแล้วเหรอ?
เป็นโจทย์ยากมากที่จะพาผู้หญิงคนนึงเนี่ย

อย่างแรกที่จะใช้ก็คือ

แล้วไปถึงแล้วพอไม่มีแล้วเป็นยังไงอะ
ก็ไปอยู่ร่มอยู่ในพิษร่ม

แต่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะบอกครับ
ท่าไม้ตายสุดท้ายแล้ว ก็บอก อ่าแต่ส่วนมากก็จะ

มีคนดูแลมันไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนเยอะแยะอะไรอย่างนี้

ถ้าหากว่าวันนั้นคุณเตรียมจะพาสาวรู้ใจไปออกทริปกับมอไซค์คู่ใจสุดเท่

ถ้าเวลาออกทริปเนี่ยมันจะใช้คันใหญ่ ซึ่งคันใหญ่เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกน่ากลัวขนาดนั้น
อย่างคนที่เคยบอกว่าที่เคยให้ซ้อนแล้วแบบอยู่ในเมืองกวางขับแค่ร้อยเดียว
บอกเร็วมากเลยไม่ไหวแล้วแต่ว่าพอไปออกทริปเนี่ยเขานั่งได้ถึงร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ

ใช่ครับ โอเค มาถึงข้อนี้ค่ะ แฟชั่นของผู้หญิงแบบไหน ถ้าเกิดว่าแฟนเราใส่แล้วเนี่ย

ก็ยังไม่เคยเจอเฉยแต่ว่าคือถ้าจะให้เปลี่ยนนี่ก็อาจจะเป็นพวกชุดที่มันแบบพลาดหน่อย

คือเขาไม่รู้ตัว คือเขาไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยตอนนี้มันเห็นแบบ underwear แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปเปลี่ยน ใช่อะไรอย่างงี้ เออเลิศเลิศเลิศ
ผู้หญิงแบบไหนที่เดินผ่านไปแล้วเราต้องเหลียวไปมองอีกที

คุณสกาวคุณสกาว เพราะว่าขาเขาอยู่ใต้หน้าอก

เอาเรื่องที่แบบทะเลาะกันเนี่ย

ว่าจริงส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาก็ต้องเมาส์กับผู้หญิงกันอยู่แล้ว

จริงกวางจะปล่อยให้เขาไปพูดได้เลยไป

อย่างเงี้ยครับกวางก็จะไม่ไปก็จะบอก

แต่ถ้าเรื่องมันเกิดบานปลายอะไรขึ้นมาแบบ
จนแย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็คงต้องคุยกับคนของเรานี่แหละคงไม่ไป
วุ่นวายอะไรกับเพื่อนของผู้หญิง อ๋อ จบไปแล้วค่ะสำหรับ สิบ คำถามนะคะกับพี่กวาง เอ บี Normal นะคะ แฟนคลับที่ฟังอยู่เดี๋ยวคงได้แบบว่าเก็บข้อมูล ตื่นเต้น จังเลยอะ

อย่างที่แบบว่าเพื่อนเมาส์มาเนอะ

เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกน้องกวางกันต่อค่ะ